ต้องว่ากันต่อเรื่องของความเครียดของเด็กนะ
จริงค่ะคืออาจารย์พูดเรื่องเด็กเครียดตอนเรียนออนไลน์แล้วใช่ไหม
คลิปที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้เป็นการตอกย้ำว่าน้องวัยเก้าขวบน้องน้ำขิงเนี่ย
เขาเครียดจริงการบ้านเยอะงานเยอะ
พอจะพักสมองจากการเรียนออนไลน์เล่นมือถือ
พ่อแม่ดุดุจนทำให้น้องเครียดแล้วน้องคิดยังไงเอาดูคลิปนี้ค่ะ
จะทำได้ แม่ไม่รู้แบบนี้แม่ต้องยอมรับในแบบนี้แม่เคยบอกเลยทำดีที่สุดน้องก็ทำดีที่สุดแล้วทำไมทำไมแม่ไม่ยอมรับมานะ แล้วทำไมแม่ไม่ยอมรับน้องเกิดแบบนี้ทำไมแม่ไม่ยอมรับน้อง แล้วทำไมแม่ไม่ยอมรับ แล้วเบอร์ไม่ไหวทำการบ้านทีม ต้องทำนะ อันนี้น้องขี้คาน ก็แม่ยอมรับอยู่
น้องขี้ขาดเนี่ยไม่ได้ น้อง ไม่ ไม่ต้องตัดด้วยมือเรายอมรับแล้วน้องเป็นแบบนี้น้องเตียวเราเป็นแบบนี้น้องทำแบบนั้นไม่ได้ ก็ทำการบ้านที่ส่งทำนานที่กิ้งทำไม่ได้ ไม่มาดูเราก็เยี่ยๆเราก็ติดเต็มเราก็น้องเราเกิดเราเบื่อเราเล่นเกมมันก็เราก็น้อง เราอยากรู้นะคนที่เล่นติดเกมมันก็เบื่อชีวิตนี้ตายเราก็อยากฆ่าตัวตาย มีการ โอ้ โอ้ใจเย็นๆลูก
ใช่ค่ะนี่น้องวัยเก้าขวบชื่อน้องน้ำขิงนะ
หลายคนบอกว่าน้องบางคนฟังไม่ทันไง

เราทำให้เนี่ยนะคะคือสรุปเนี่ยเห็นว่าน้องร้องห่มร้องไห้
แล้วคุณแม่หยิบมือถือมาอัดคลิปแบบนี้น้องเครียดนะคะคุณผู้ชม
แล้วคุณนัทพงศ์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะก็เลยไปคุยกับคุณแม่ของน้องเลยค่ะ
คุณแม่กาญจนาวันละอายุสามสิบสามปีนะแม่บอกว่าตอนแรกอะ
แม่ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปเอาไว้ดูเฉยไม่ได้คิดหรอก
ว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะและแชร์ออกไปเยอะแบบนี้
คือที่ถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะเพราะว่าช่วงสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
แม่บอกว่าลูกสาวแม่น่ะน้องน้ำขิงวัยเก้าขวบเนี่ยนะคะ
บ่นเรื่องการเรียนออนไลน์บอกว่าแม่น้องเรียนไม่เข้าใจ
แล้วไม่รู้จะถามใครไงคะการบ้านแต่ละวันงานที่ครูสั่งเนี่ยมันเยอะมาก
ก็อยากเล่นเกมเล่นมือถือแต่พอเล่นเกมเล่นมือถือ
ติดโทรศัพท์ติดเกมแล้วแม่บอกว่าเอาจริงนะ

อย่างน้อยที่น้องได้ระบายออกมาแล้วก็ร้องห่มร้องไห้อย่างนี้
มันทำให้น้องได้ปลดปล่อยได้ระบายออกมา
คือเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
เพราะว่าเขาอยู่ที่นี่ที่บ้านแล้วแม่อยู่ที่สวน
แม่จะพาเขาไปเป็นบางครั้งแล้วเหมือนกับว่าการบ้านอะบางทีอะ
คือเขาเรียนออนไลน์เขาไม่ได้เข้าใจหมดทุกอย่างที่ครูสอน
แล้วพอเรียนออนไลน์ปุ๊บเขาไม่ได้เขาไม่
คือพอว่าเขาไม่เข้าใจปุ๊บเขาไม่รู้จะถามใคร
นี่ไงแต่คุณแม่ก็เอาน้องน้ำขิงมานั่งตักแล้วก็กอดนะ

แล้วตอนที่คุณนัทพงศ์คุยกับน้องน้ำขิง
น้ำขิงก็บอกว่าที่หนูพูดเนี่ยมันอัดอั้นตันใจ

ยากด้วยอยากกลับไปเรียนที่โรงเรียนเหมือนปกติจังเลย

หนูก็อยากให้โรงเรียนเปิดเพราะว่าหนูไม่อยากเรียนออนไลน

อยู่แบบนี้เพราะหนูอยากทำการบ้านมากกว่าแบบหนูมาติดเกมอะ ใช่ใช่เขา

เครียดจริงค่ะเพราะว่าบางคนพ่อแม่บอกว่า

มันไม่เหมือนสมัยที่พ่อแม่รุ่นเราเรียนมา
มันก็ยากที่จะอธิบายให้ลูกได้เข้าใจเหมือนกัน

คุณผู้ชมคะลูกหลานคุณเรียนออนไลน์อยู่เป็นยังไงบ้าง
ส่งมาบอกกันได้นะผ่านทางไลน์หน้าจอ
หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนบอกว่ามึนตึ๊บเลย
ปวดหัวกับตารางเรียนออนไลน์แล้วคุณคิดดูสิบางบ้านนะ
ลูกสองคนสามคนจัดตารางกันไม่ทันปวดหัวไปหมด
นะฮะเห็นใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับ